ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของข่าวการเมืองกันหน่อย

ก็รับคำร้องขอยุบพักจากกรกตแล้วนะคะ

ขอเวลาในการศึกษาคำร้องที่กรกตยื่นมาหน่อย

และที่เขาจะต้องไปชี้แจงเป็นรายลักษณอักษรภายในเจ็ดวันค่ะ
เรื่องเรื่องฝ่ายกฎหมายเขาพิจารณาสองสามวัน
คาดว่าวันจันทร์ก็คงจะมาคุยกันใหม่
มาคุยกันใหม่ให้เวลาคณะทำงานฝ่ายกฎหมายนะครับ
แล้วก็ทำทางออกให้ดีที่สุด
ก็ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

เพราะทุกฝ่ายก็ได้ให้ความเคารพ
แล้วก็ทางพรรคก็ได้แถลงน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่าง
เนี่ยค่ะก็เป็นการแถลงจากนายพิชิตชื่นบาน
ประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคไทยรักษาชาตินะคะ
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูลมีมติเอกฉัน
รับคำร้องที่กรกตขอให้พิจารณาวินิจฉัย
เพื่อมีคำสั่งยุบพักไทยรักษาชาติ
โดยให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในเจ็ดวัน
ฉะนั้นจะถือว่าไม่ติดใจ
พร้อมนัดพิจารณาครั้งต่อไปก็คือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ
นายพิชิตบอกด้วยว่าก็น้อมรับมติของตุลาการ
และคณะทำงานขอใช้เวลาสัก สองสาม วันในการศึกษาคำร้อง
ก่อนที่จะนำมาให้กรรมการบริหารพักพิจารณาในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
จะได้ทำหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณอักษร
ยืนยันนะคะว่าพักยังคงยึดมั่นสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ
ส่วนทางด้านของนายจาตุรนฉายแสงประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์
และนายนัทธวุฒิสายเกลือประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงบอกว่า
งดทำหน้าที่กำหนดยุทธศาสตร์เลือกตั้ง

กว่าจะมีคำตัดสินเพื่อจะลดปัญหาแทรกซ้อน
แต่ถ้าหากมีช่องทางการดำเนินการทางศาล
ก็พร้อมที่จะร่วมแก้ไขปัญหาค่ะ
เราได้ทำทุกอย่างที่เราตั้งใจ
แล้วก็เต็มความสามารถนะครับ
แล้วก็ได้รับผลได้เป็นผล
หรือว่ามีทำให้ ประชาชนได้เข้าใจเห็นด้วย
เข้าร่วมสนับสนุนกับสิ่งที่เราได้ทำไป
ไม่มีอะไรที่ รู้สึกเสียดาย
ทางด้านนางระเบียบรัฐพงพาณิชย์มันดามร้อยโทปรีชาพล
พงพาณิชย์หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ซึ่งก็เข้าไปแจ้งความที่ปอทนะครับ

พร้อมกล่าวถึงอนาคตของบุตรชายด้วยว่าทุกอย่างนั้นถูกลิขิตมาแล้ว
ไม่มีใครจะฝืนได้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
ครอบครัวพร้อมรับชะตากรรมทุกอย่าง
เพียงแต่ขอให้มีเมตตาต่อลูกชายของตัวเธอบ้างนะครับ
ส่วนความคืบหน้าในการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะของ
ต้องห้ามของผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขต
มีบรรยายงานว่ากรกตนั้นเตรียมไม่รับรอง
คุณสมบัติผู้สมัครสอสอจำนวนห้าร้อยหกคนในวันนี้ครับ
เนื่องจากไม่มีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลของสมาชิกผู้ที่สมัคร
ที่เป็นสมาชิกซ้ำซ้อนกับพักการเมืองอื่น
แล้วก็สังกัดการเมืองไม่ครบเก้าสิบวัน
เช่นพักมหาชน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน

พักรวมพลังประชาชาติไทยเจ็ดคน
พักเสรีรวมไทย หก คน พักชาติพัฒนา สาม คน พักภูมิใจไทย สอง คน
และพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งคนครับ ขณะที่หลายพรรคการเมืองก็ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงนะคะ
มีการจัดกิจกรรมในเทศกาลวันแห่งความรักกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ

นี่มีกิจกรรมฟรีฮักกอดฟรีค่ะ

โดยเฉพาะนายแพทย์คณวัฒน์จันทรลาวัล
หรือว่าคุณหมอหล่อจัดกิจกรรมหมอเอก

ตอนอยู่จุฬานี่เขาก็ดังมากแล้วด้วยนะ

ดูดิสาวอะนั่งแบบยืนบิดกันตัว
จะสาวจะหนุ่มไปกอดกันเยอะเมื่อวาน

ก็เป็นกิจกรรมพักใจไว้ที่หมอ

ไปดูนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

พร้อมกับผู้สมัครสอสอทั้งสี่เขตและทีมงานนะคะ
นี่ก็ลงพื้นที่พบปะประชาชนรอบเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครศรีอยุธยาค่ะ

ฉันนึกว่าแบบมีงานมหาวิทยาลัยเลยอะ
แล้วก็ไปรุมขอถ่ายรูปพ่ออย่างเป็นกันเอง
และทุกคนพร้อมใจกันตะโกนว่า

ตามกระแสความนิยมในโซเชียลมีเดียนะคะ
ส่วนพักเพื่อไทยค่ะเย็นวันนี้
แก่นำพักก็เตรียมที่จะยกคณะไปปราศัยใหญ่
ที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานคร
หลังจากได้เลื่อนกิจกรรมมาหลายครั้งแล้ว
จากสาเหตุความไม่ลงตัวของสถานที่
รวมถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรรคไทยรักษาชาติด้วยค่ะ